สุดท้ายเนี่ยเขาไปยืนร้องไห้อยู่ที่ริมถนน
เขาวิ่งออกไปกลางถนนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ

ค่อยกลับมาใหม่ ใจอะตายอย่างเดียวตาย
น้องไก
เย็น

เย็บหน่อย
ไปไปไปนั่งพักก่อน

กูหน่อย
นี่ค่ะคือโชคดีนะครับทุกผู้ชมครับที่ไม่ได้เป็นอะไรนะฮะ
วิ่งออกไปเลยคนพยายามห้ามนะครับ
ถนนเจริญราชครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
ก็พอมีสติเขาก็กลับบ้านไป
หลังจากคนแถวนั้นพยายามห้ามมาก่อนหน้านี้นะครับ
ล่าสุดเนี่ยน้องผู้ชายคนนี้ในคลิปคนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าเขาเนี่ยไม่สามารถหาเงินมาช่วยเหลือครอบครัวได้
ตอนนี้หกชีวิตติดโควิดนะ
ส่วนตัวเขาเนี่ย ขาดรายได้ มีแฟนคนเดียวทำงานประจำนะครับ
เขาก็มีความหวังว่าจะได้เงินประกันเรื่องของโควิดที่ทำไว้กับบริษัทแห่งหนึ่ง
แต่บริษัทนั้นเอาถูกเพิกถอนใบอนุญาตอีก
ทั้งที่นัดจ่ายสามสิบตุลาคมนี้แล้ว
บริษัทถูกปิดไปอีกก็เลยเครียด
ตอนนี้ความเครียดก็น้อยลงแล้วกลับไปทำงานได้ตามปกติแล้วเขาก็รับปากเขาก็สัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
บอกว่าเอาคลิปมาลงก็อยากเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนว่า
เวลาเจอปัญหาเนี่ยมันมีทางออก

คือการที่จะไปทำร้ายตัวเองการไปฆ่าตัวตาย

คนข้างหลังของเรามีอีกเยอะที่เขาจะลำบากแทนเราอะนะคะครับ